ทำบุญพระป่านะครับที่วัดที่อ่างทองนะฮะวัดอบธมอยู่ที่อำเภอวิเศษชายชาญ
ก็มีกุศโลบายในการให้คนทำบุญเข้าวัด
ด้วยการถ้าทำบุญผ้าป่าหนึ่งร้อยบาท
ท่านก็เอาสลากกินแบ่งรัฐบาลไปหนึ่งใบ

ญาติโยมอาจจะได้หกล้านก็ได้ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ก็คนเดินทางไปเยอะแยะเลยครับเพราะว่ากำลังมีงานประจำปีกราบไหว้นามัศกาลขอพรหลวงพ่อทองใบ
แล้วก็สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดอบธมที่ตำบลยี่ล้นอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองอยู่นะครับ
แต่ว่าส่วนหนึ่งของงานเนี่ยที่ผู้คนฮือฮามากมาทำบุญกันเยอะมาก
ก็คือทำบุญผ้าป่ากับวัดนะครับเพราะว่าถ้าทำบุญผ้าป่าหนึ่งร้อยบาท
ทางวัดก็จะมอบสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ใส่ซองพลาสติกเสียบไว้ที่ต้นกล้วยให้ไปหนึ่งใบ
ใบนี้ถ้าถูกรางวัลที่๑นี่หกล้านบาทนะรางวัลอื่นนี่ก็ได้หลายบาทนะครับ
พันนะฮะจะเป็นเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสองตัวก็แล้วแต่
ทางกรรมการวัดอบธมบอกว่า ทางวัดจัดงานทอดพระป่าสามัคคีประจำปีนะครับ
เพื่อนำรายได้ไปใช้ในการพัฒนาวัดก็ได้สร้างสีสันความแปลกใหม่
ในการเชิญญาติโยมให้มาทำบุญด้วยการทำบุญหนึ่งร้อยบาท
วัดก็จะให้สลากกินแบ่งรัฐบาลใส่ซองพลาสติกไปนะครับแล้วท่านก็ไปตรวจ ว่างวดที่จะออก
วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนี้ท่านจะเป็นอย่างไร ถูกรางวัลที่หนึ่งก็อย่าลืมมาทำบุญเพิ่ม
กับทางวัดด้วยนะครับชาวบ้านก็ให้ความสนใจมากนะครับก็มาทำบุญกันอย่างคึกคัก
นอกจากนี้ทางวัดก็ยัง ให้เปิดเปิดให้เข้ากราบศักระนะครับ
หลวงพ่อทองใบนะครับซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ชาวบ้านเคารพนับถือนะครับ
คือหลวงพ่อทองใบเนี่ยอดีตเจ้าวาดวัดท่านมรณภาพไปนานยี่สิบกว่าปีแล้ว
สังขารของหลวงพ่อยังเก็บเอาไว้ไม่เน่าเปื่อยนะ ไม่เน่าเปื่อยเลย ใช่ค่ะ
นะครับแล้วที่วัดบอกว่าปรากฏว่านอกจากไม่เน่าเปื่อยแล้วผมก็
ยัง ยาวออกมาดกดำทั้งศีรษะด้วยมีหนวดเคราขึ้นมาด้วยที่บ
ใต้คางของสังขารของหลวงพ่อ มีเล็บงอกยาวออกมาด้วยชาวบ้านที่มากราบไหว้นี่แบบโอ้โห
ทางวัดเขาก็นำภาพถ่ายของหลวงพ่อมาให้ประชาชนได้ทำบุญ